ก่อนที่จะไปที่งานชาปนกิจของคุณตังโมเนี่ย
กระติกนะคะก็ไปแจ้งความนะคะ

กองบังคับการหนึ่งกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.
ไปในครั้งนี้เนี่ยไปเพื่อแจ้งความดำเนินคดีมือมืดที่โพสต์ภาพ
รวมถึงเรียกร้องให้ตำรวจติดตามตัวบุคคลปริศนาที่วีดีโอคอลผ่านไลน์
มาหาตนเองแล้วก็ส่งภาพลับของแตงโมมาด้วย
ตำรวจสอบสวนนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็หลังจากนั้นกระติกก็รีบลงลิฟต์ไปอีกฝั่งทันที
โดยบอกว่าจะไปร่วมงานของคุณแตงโมนะคะ
หลังจากนั้นพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการตำรวจสอทเปิดเผยบอกว่า
คดีนี้เป็นคนละส่วนกับคดีที่นนทบุรีนะคะ
โดยเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจากการใช้โซเชียลมีเดีย
โดยกระทำความผิดผ่านเพจแตงโมซึ่งเปิดขึ้นใหม่
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุอาจเข้าถึงบัญชีรหัสของแตงโม
จึงนำภาพและคลิปต่างออกมาใช้ได้
เชื่อว่าในอีกไม่กี่วันก็จะรู้ตัวว่าค่ะว่าเป็นฝีมือของใครค่ะ เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง ผมเชื่อว่า
แต่ผมเชื่อว่าคนที่เข้าไปได้เนี่ยหนึ่งต้องมี Apple ไอ ดี สองต้องมี username password เพื่อไปเอา iCloud Photo แล้วก็ iCloud เกี่ยวกับ Instagram Facebook หรือทางด้านเทคโนโลยี
เป็นการล็อกอินก่อนที่จะเสียชีวิตหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าล็อกอินแล้วเขาไม่ปลดล็อกอิน

นี่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีไม่ได้แปลกอะไรเลย

มีใครแฮ็กไหมแต่การแฮ็กเนี่ยค่อนข้างยาก
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเพจแฮปปี้เมลอนพัชรวีรพงศ์ค่ะ
ก็พบว่ามีการโพสต์คลิปลงสถานะแพร่ภาพสดค่ะคุณผู้ชม
ลักษณะคล้ายกับว่ากำลังเดินทางเนี่ยค่ะ

คือใครที่เห็นภาพนี้ก็ตกตะลึงไปตามตามกันนะคะ
แต่ว่ากลุ่มแฟนคลับเข้ามาแจ้งว่านี่เป็นคลิปเก่า
ตั้งแต่ตอนที่เพื่อนแตงโมประสบอุบัติเหตุค่ะ
มีการตำหนิการกระทำของใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังเพจนี้นะคะ
หลายคนยังเชื่อว่าเพจนี้มีแอคเคาน์อยู่ต่างประเทศ
เพราะว่าในช่วงต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่า
มีชาวต่างชาติเข้ามาติดตามดูด้วยค่ะ
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
คุณโมอามีนาที่มาร่วมงานก็เปิดเผยกับนักข่าวบอกว่า
รู้นะคะว่าใครเป็นคนทำเพจ
เคยมีการพูดคุยกันขอให้หยุดบางอย่าง
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามือถือของคุณแตงโมนั้นอยู่ที่ใครค่ะ
น้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ

เราได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้
ตามกฎหมายอันนี้ที่โมทราบมา
ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุด
บางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหม
หรืออะไรแบบนี้ค่ะก็มีการพูดคุยกันค่ะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะพี่
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกหนูพูดไม่หมดเห็นไหม

ล่าสุดปรากฏว่ามีการดึงสัญญาณจากสื่อสำนักหนึ่ง
ซึ่งกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะงานพิธีของคุณแตงโม
เอามาลงหน้าเพจของตัวเองเนี่ยค่ะอันนี้คือล่าสุด
ช่วงแรกหลายคนก็สงสัยว่าแอดมินเพจไปไลฟ์ถึงในงานจริงหรือไม่นะ

นี่ค่ะคือภาพที่ปรากฏล่าสุดค่ะ
ส่วนท่าทีของทนายเดชากิติวิทยานันต์
ระบุถึงกรณีภาพและคลิป

ตอนนี้คุยกับคุณแม่แล้วแต่คุณแม่ยุ่งเรื่องชาปนกิจอยู่ไง

ส่วนข้อสงสัยเรื่องโทรศัพท์ของคุณแตงโมยืนยันว่าไม่ได้อยู่กับทนายนะนะครับ
ส่วนอยู่ที่ใครเนี่ยตำรวจรู้
สำหรับเจตนาของผู้ก่อเหตุเชื่อว่าต้องการปั่นกระแส
หากต้องการจะให้คดีนี้เป็นประเด็นฆาตกรรม
ต้องหาหลักฐานนะฮะหารักฐานให้ได้

ซึ่งอายการท่านจะมีคำสั่ง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้ว
หลังจากนั้นคดีจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วิจารณ์แทรกแซงก็ไม่ได้
ถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะวันศุกร์นี้ก็จบแล้ว พนักงานอัยการน่าจะสั่งฟ้องสั่งฟ้องเสร็จแล้วคดีอยู่ในอำนาจศาล การสั่งฟ้องของพนักงานอัยการก็จะเป็นตัวตัดสินให้เห็นว่าการสอบสวนชอบ
พอวันศุกร์ปุ๊บ พนักงานอายการสั่งฟ้อง
นำตัวผู้ต้องหาส่งสารจังหวัดนนทบุรีเนี่ย

วานวันนี้และอีกสองสามวันเนี่ยเขาจะต้องเร่งมือ
มันจะจบแล้วนะครับหลังจากส่งฟ้องศาลแล้วก็จะวิพากษ์วิจารณ์คดีไม่ได้แล้วมันอยู่ในอำนาจศาลนะครับ
ทนายตั้มออกมานะฮะออกมาพูดถึงไอ้กรณีที่มีคลิปต่างๆภาพต่างๆ
บอกว่าเห็นใจพี่หนุ่มกัญชัยพิธีกรชื่อดังที่ถูกบุคคลนะฮะ
ซึ่งพอจะคาดเดาได้ว่าใครใช้โซเชียลมีเดียของคุณแตงโมเนี่ย
ให้ร้ายไม่หยุดเลยซึ่งการกระทำนี้คาดว่าเพื่อจะทำลายความน่าเชื่อถือของคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี
ให้เสียหายไปหมดคนที่โดนหนักที่สุดคือคุณแตงโมฮะ
หากคนในครอบครัวมีอำนาจทางกฎหมายเต็มที่ก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
อย่างจริงใจแต่แรกคงไม่เป็นแบบนี้ทนายตั้มว่างั้นไม่หยุดครับเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดมีการใช้ไลน์ของคุณแตงโมวิดีโอคอลแล้วก็ส่งข้อความมาบอกเห็นภาพแล้วใช่ไหม
ผมกู้ข้อมูลได้หมดแล้วผมจะปล่อยภาพที่ได้มาทั้งหมดให้กระติกนะฮะ
และโมไม่มีที่ยืนนี่ครับคุณผู้ชมฮะทำกันขนาดนี้แล้วครับ